ส่วนที่จังหวัดตากนะครับก็มีอุบัติเหตุรถกระบะนั้นขับฝ่าไฟแดงไปแล้วก็ไปพุ่งชนกับรถสิบล้อส่งผลให้มีคนเจ็บถึงสิบสองคนทีเดียวครับ
คุณผู้ชมดูภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ เนี่ยฮะเนี่ยครับโอ้โห
แล้วคนกระเด็นอย่างนี้เลยอะครับ นี่ฮะแล้วคือในกระบะเนี่ยครับ
คนมาก็เยอะแล้วเสื้อผ้าเสื้อผ่อนก็กระจัดกระจายนะฮะกล้องวงจรปิดบริเวณสามแยกตากแม่สอดอำเภอเมืองจังหวัดตากบันทึกภาพเหตุการณ์
รถกระบะโตโยต้าขับฝ่าไฟแดงพุ่งชนกับรถสิบล้อคนเจ็บสิบสองคนเกิดเมื่อวานนี้เองนะฮะ
ซึ่งก็มีการช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลไปแล้ว ด้านนายสุรทองวิวัฒน์พงศ์คนขับรถกระบะบอกว่ากำลังพาญาติทั้งหมดนั้นเดินทางไปเชียงใหม่ครับ
พอถึงจุดเกิดเหตุเห็นสัญญาณไฟเข้าใจผิดว่าให้ตรงไปได้ก็เลยขับรถพุ่งตรงไปเลยไม่ได้เบรกเลยครับ
แล้วก็ไปชนกับรถบรรทุกอย่างจังทั้งยังเป็นเหตุให้ถังน้ำมันขนาดใหญ่ที่อยู่บนรถบรรทุกนั้นหลุดกระเด็นออกมาด้วย
น้ำมันก็รั่วไหลนองพื้นเต็มไปหมดเลยหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่แขวงการทางตากที่หนึ่งก็เร่งทำความสะอาดถนนอย่างเร่งด่วน
ก่อนจะเปิดสัญญาณจราจรให้กับรถนั้นสามารถใช้ได้ตามปกตินะครับ